รายการสองรายการของไทยรัฐทีวี
ก็คือรายการรถปลดทุกข์และร้องได้ให้ล้าน
ได้รับรางวัลประชาบดีจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ
ซึ่ง รางวัลนี้เนี่ยนะคะมีการมอบให้กับสื่อ
อย่างรายการของไทยรัฐทีวีสองรายการ
ได้รับในฐานะที่เป็นสื่อทำประโยชน์
ให้แก่ผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะยากลำบากค่ะ
โดยรางวัลประชาบดีแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท
แก่ประเภทบุคคลที่ทำคุณประโยชน์
ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
ประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์

ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์

ประเภทบุคคลผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก
ที่ทำคุณประโยชน์และดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี
รวมถึงรางวัลเกียรติยศบุคคลที่เสียสละอุทิศตน
ทำงานเพื่อสังคมและมีผลงานโดดเด่น
สนับสนุนภารกิจของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ทีนี้ไทยรัฐทีวีของเราได้รับรางวัลเป็นสื่อ

ผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะยากลำบากสองรายการ
เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันไปในนามของรายการรถปลดทุกข์
คุณอาริยากับคุณบงกฎจุ้ยนิ่มนี่

ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งรายการ
ก็คือรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
นางสาวรัชตาอุดศรีผู้จัดการแผนกผลิตรายการไทยรัฐทีวี
เป็นตัวแทนเพราะว่าเมื่อวานนี้
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรี
พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จประธานรางวัลประชาบดี

จริงแล้วรายการรถปลดทุกข์ก็ได้สองครั้งแล้วนะ

สำหรับรางวัลสื่อผู้ทำคุณประโยชน์

แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รถปลดทุกข์ก็ได้อีกครั้งหนึ่ง

วันนี้นะคะมาในนามรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีค่ะ
ทุกครั้งนะคะที่ทีมงานลงพื้นที่ไปช่วยเหลือไปคลายทุกข์ให้กับชาวบ้านเนี่ย
สิ่งที่เราได้รับกลับมาตลอดเลยก็คือรอยยิ้มแล้วก็คำขอบคุณ
เหล่านี้นั่นแหละค่ะเปรียบเสมือนเป็นรางวัลที่ให้กับทีมงานมาโดยตลอด
ส่วนรางวัลประชาบดีวันนี้
ก็เปรียบเสมือนกำลังใจให้กับทีมงานในการมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ต่อไป
ช่วยเหลือคลายความทุกข์แล้วก็แน่นอนค่ะ
เรายังคงยึดมั่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทุกข์ของคุณคือหน้าที่ของเราค่ะ
ในส่วนของรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ
รางวัลนี้ก็เหมือนว่าเป็นของรางวัลเช่นกันค่ะ
เพราะว่าครบรอบหนึ่งปีที่ปรับรูปแบบมาเป็นลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ

พอปรับรูปแบบนี้มาค่ะได้เห็นผู้คนที่มีชีวิตเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่ออกรายการไปก็เป็นเหมือนรางวัลให้กับทีมงานผู้ผลิต

และแน่นอนว่าปีหน้าของไทยรัฐทีวีก็ยังมีรายการลูกทุ่งสู้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ยังมีรายการที่จะช่วยผู้คนอีกเช่นกันค่ะ

ทั้งสองรายการแล้วก็รายการอื่นของไทยรัฐทีวีด้วย
โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

อยากให้ร่วมกันพัฒนาสังคมพิทักษ์คุ้มครองสิทธิ์ประชาชน
โดยเฉพาะผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ด้อยโอกาส
ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะคะ ก็เน้นย้ำนะฮะรายการรถปลดทุกข์ครับเพราะ
ของคุณคือหน้าที่ของเราดังนั้นคุณผู้ชมสาม
รายการรถปลอดฮุกครับ
เฟซบุ๊คช่องทางอีเมลแอดเรสติดต่อได้หมด
ใช่ อย่าง Facebook Fanpage ก็คือรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีนั่นเองนะคะ

จากการนำเสนอข่าวแล้วการช่วยเหลือสังคมนี่แหละ

และช่วยเหลือจนเกิดการแก้ไขนี่สำคัญมาก
ขอบคุณทุกหน่วยงานจริงเวลาที่เราร้องทุกข์จากประชาชน
ให้หน่วยงานท่านหน่วยงานท่านร่วมกันแก้ไขให้ประชาชนนะครับ